สองคนแบบนี้กับช่วงเวลาดีนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ

แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกับเราด้วย
เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

หลายคนจับตามองค่ะว่า
พฤศจิกายนจะมีข่าวดีอะไร
มีสิมีโอ้ยมานี่นี่
ฟังกันใกล้มันเป็นข่าวที่ดีมากจริงนะคะเพราะได้เงินเพิ่ม

วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้สิทธิ์แรกที่คุณจะได้ก็คือ
เงินสำหรับซื้อสินค้าในร้านค้าประชารัฐ
ละสองร้อยบาทและสามร้อยบาทต่อเดือนตามเกณฑ์รายได้

ครับคือจากเดิมนะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จากที่เคยได้รับเดือนละสองร้อยบาท
คอรบอครับเขาเติมเงินให้อีกสามร้อยบาทก็รวมเป็นห้าร้อยบาทนะครับ

คุณไม่ต้องว้าวเยอะขนาดนั้นทีมงานก็มีซาวให้

คือตั้งแต่พฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้
ผู้ที่ถือบัตรนะฮะจะได้เงินรวมทั้งหมดเจ็ดร้อยบาทและแปดร้อยบาท

ก็บอกแล้วว่าให้บอกทีมงานเดี๋ยวเขาขึ้นว้าว

แต่อย่างนี้ครับบอกไว้ก่อนนะคือกดเป็นเงินสดไม่ได้นะ
แต่อย่างนี้ครับสามารถรูดซื้อสินค้าที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการแห่งรัฐได้อย่างเดียว
คืออย่างนี้หนึ่งครัวเรือนครับ
ถึงจะได้รับการสนับสนุนในวงเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับคือถ้าเกินสามร้อยสิบห้าบาท
ผู้ถือบัตรนะฮะจะต้องชำระค่าน้ำปลาปลาเองทั้งหมดครับ
เออไม่ใช่เห็นว่าได้ฟรีโอ้โหสาดน้ำกันใหญ่เลยฉีดกันทั่วบ้านเลย
แต่พอประมาณร่วมด้วยช่วยกันประหยัดดีกว่า
เอ้านอกจากค่าน้ำแล้วค่าไฟก็ต้องได้คุณค่ะ
ได้หนึ่งสิทธิ์ต่อครัวเรือนเช่นเดียวกัน
ใช้ไฟได้ไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนติดกันเป็นระยะเวลาสามเดือน
ตรงนี้จะได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบัน
อ้าวถ้าไม่เกินห้าสิบหน่วยฟรีสามเดือน
ก็ในกรณีที่ใช้ไฟฟ้าเกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนนะ
ก็ให้ใช้สิทธิ์ตามมาตรการในวงเงินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะ
หากเกินวงเงินที่กำหนดผู้ถือบัตรนะครับจะต้องชำระค่าไฟเองทั้งหมดครับ
เห็นไหมล่ะเขาก็มีกฎเกณฑ์ของเขานะคะ
ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จะได้เงินอีกสองร้อยบาทจนถึงเดือนกันยายน
ปีหน้าอีกปีนึงอะ
ว้าว โอ้โหว้าววันนี้วันนี้ว้าวแฮตทริกสามรอบไปแล้ว
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มเงินให้อีกสามร้อยบาท

ซึ่งเงินส่วนหลังที่บอกจะเพิ่มให้สองร้อยบาทสามร้อยบาท
อันนี้ถอนเป็นเงินสดได้นะคะคุณค่ะ
เอางี้ละกันเราก็มาประชาสัมพันธ์บอกต่อนะครับ
เรื่องของมาตรการต่างที่ทางภาครัฐเขาจัดออกมาให้
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในช่วงนี้
มากันที่เรื่องที่แบบว่าหัวร้อนกันบนท้องถนน

ไม่ดีก่อต่อทั้งสองฝั่งนั่นแหละ
ไม่ว่าใครก็ตามนะครับไปดูคลิปนี้กันก่อนดีกว่าครับ

เฮ้ยทำไม
พูดพ่ออย่างเงี้ย นี่สายอะไร

อะไร โอเค โอเค นั่นไง นั่นไง เดี๋ยว

เดี๋ยวเองเจอ เองพูดอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวเองเจอ เดี๋ยวเองเจอ เดี๋ยวเองเจอ หนึ่งแปดสองห้า
ยังไงอะบีบแต่แป้นยาวเชียวคุณ
เอางี้ละกันยังไม่ได้บอกว่าฝ่ายไหนผิดหรือถูก
แต่มาเล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังกันก่อนนะครับ
บีบแต่ดังสนั่นแบบนี้ครับเป็นเสียงแตรจากรถเมษายหนึ่งแปด
ที่วิ่งหมอชิดรามคำแหงคันนี้นี่แหละครับ
คือบีบแต่แบบนี้แล้วก็ขับตามหลังรถแวนคันหนึ่ง
คนขับรถแวนเนี่ยจอดตรงนั้นเลยนะแล้วถ่ายคลิปด้วย
แล้วก็ลักษณะประมาณว่าเอาลงมาลงมาลงมาเคลียร์กัน
ทำไมต้องบีบแต่ยาวแบบนี้โอ้โหแล้วก็เห็นการโต้เถียงกันไปกันมา
มีอยู่ช่วงหนึ่งคนขับรถเมย์ก็พูดจาแบบไม่ค่อยไพร้อเท่าไหร่
คงไม่ต้องพูดซ้ำคงได้ยินกันแล้วอะนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณทุ่มครึ่งเนาะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองถนนที่กำลังก่อสร้าง
มีไม่กี่เส้นหรอกในกรุงเทพลาดพร้าว
นี่ครับนี่คือถนนลาดพร้าวนะแล้วถ้าใครรู้จักและเคยขับผ่านถนนเส้นนี้จะรู้
รถติด ใช่ไหมล่ะ รถเยอะมากช่วงนี้ และถนนก็แคบลงแคบลง
ช่วงนี้ช่วงหน้าปากซอยลาดพร้าวเก้าสิบเอ็ดค่ะ
คือฝ่ายคนขับรถแวนเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์เน้น
เน้นอยากจะร้องเรียนให้กรมการขนส่งทางบกตรวจสอบ
ระบุว่าขับรถมาดีในเลนขวาถูกรถเมษายหนึ่งสองแปดจี้จี้จี้จี้
บีบแตร่ไล่แล้วแสดงมารยาทอย่างที่เห็นในคลิป
ก็ต้องบอกกันตามกฎหมายก่อนก่อนเนอะคือการขับรถทางฝั่งขวาก็คือต้องขับเร็ว
ถ้าขับช้าแช่ขวามันก็ดูไม่ดีใช่ไหมมันกีดขวางการจราจร
ถ้าขับช้าก็ไปอยู่ทางซ้ายแต่ปัญหาคือถ้าฝั่งรถเมย์ คุณมาขับทางฝั่งขวา ได้ยังไง
เพราะปกติรถเมย์ต้องขับไม่เร็ว แล้วก็ต้องชิดซ้ายด้วย
แล้วต้องชิดซ้ายถูกไหมเพื่อที่จะรับประชาชนแล้วก็ส่งประชาชนถูกไหม
แต่นี่คือมาทางขวาขับจี้แล้วก็ค่อนข้างจะเร็วแบบนี้
อาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจกันบนท้องถนนแหละเรื่องราวแบบนี้ใจเย็นเย็นนะ
ถูกไหม ทำให้ยิ่งรถติดกันไปใหญ่ ขับรถนะครับยังต้องมีน้ำใจกันเนาะอภัยได้อภัยดีกว่าครับ ใช่
โดยเฉพาะลาดพร้าวรถมันติดขับเร็วไม่ได้หรอกครับ
เหลือสองเลนนะคะไม่รู้จะไปไหนกันนะคะ
เอ้าคุณผู้ชมดูคลิปต่อไปคลิปจากโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะคะ
เขาระบุว่าผู้ใหญ่บ้าน

และลูกบ้านยิ่งเป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วยนะคะ

โอ้โหดูภาพจากในคลิปแล้วก็ดูรุนแรงน่ากลัวนะ

ใครเป็นอะไรยังไงที่ไหนเนี่ย
คือจะเห็นว่าคนที่สวมกางเกงวอร์มเนี่ย
เขาถูกทุบตุบตับตุบตับเลยนะ

คนที่รุมเนี่ยมีประมาณสี่คน
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มช่วงวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมค่ะ

น้าของผู้ชายที่ถูกรุมตุ๊บตับเนี่ย

ถูกปล่อยตัวมาจากเรือนจำที่อำเภอเทิง
เดินเท้าจากเรือนจำกลับบ้านแปดสิบกิโลเมตร
เพราะที่บ้านเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าพ้นโทษ

แม่กับน้องสาวพาไปรายงานตัวที่ศูนย์พักคอย

ไปเจอชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
เป็นคู่อริเก่ากัน เดินมาถามมาทำอะไรอะ อ๋อเหรอ อ่า
มาทำไมมาทำไมอะถูกรุมเลยทีนี้ตุบตับตุบตับตามคลิป
แม่กับน้องสาวพยายามนะในเสียงที่อยู่ในคลิปค่ะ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
แม่โดนชกตาเขียวเลย ค่ะ อุ้ยแม่โดนไปด้วยเหรอ เอางี้ละกันนะครับ
ต่อมาครับญาติอ้างว่าผู้ใหญ่บ้านนะฮะก็ไปแจ้งตำรวจเชียงของว่ามีคนบุกรุกพื้นที่ศูนย์พักคอย
และพกพาอาวุธเพราะถือไม้แหลมมาแต่ภายหลังครอบครัวก็ไปเจรจากับผู้ใหญ่บ้าน
เขาบอกว่าตกลงกันได้ ผู้ใหญ่บอกว่าจะเอาหมู มาปลอบขวัญ ค่ะ อ๋อ
เอาไปเลยหนึ่งตัว มัน มันได้เหรอคำถามคือมันได้เหรอ
ก็เขาจะเอามาให้อะ เอาแต่อย่างนี้เรื่องมันเหมือนจะจบแต่ยังไม่จบ
เพราะต่อมามีการพูดเสียงตามสายเชิงต่อว่าครอบครัวเขานะ ว่า โอ้ ย
จะมาแบล็คเมย์ผู้ใหญ่บ้านทำให้ครอบครัวเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวแล้วล่ะ
เอ๊ผู้ใหญ่บ้านใช้เสียงตามสายด้วยเนาะเป็นหน้าที่ของตัวเองอะเนาะ
ตำรวจสพเชียงของบอกว่าเรื่องนี้คู่กรณีได้เจรจาลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะคะ
คือยังไม่มีการแจ้งความนะคะไม่ไม่เรียกว่าการแจ้งความเรียกว่าการลงบันทึกประจำวัน
แต่ถ้าเรื่องยังไม่จบอาจจะต้องเรียกมาเจรจาปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง
ตำรวจว่าอย่างนั้นค่ะถ้าถูกเรียกไปอีกครั้งขอให้เจรจาสำเร็จ
ขอให้พูดคุยกันสำเร็จนะคะ ค่อยคุยกันดีกว่านะค่ะอะเรื่องหลอนกันบ้างครับ
ชาวบ้านนะครับที่อำเภอพิมายโคราชครับเขาบอกว่าเขาถ่ายแล้วเนี่ย
ไปเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นแสงไฟ ลอยไปลอยมา
น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย คุณน่ากลัวได้ไม่สมจริงเลยอะคุณแก้กลัว
น่ากลัวแหละ เอาเอาเชื่อก็ได้เอาไปดูกันดีกว่าว่าน่ากลัวขนาดไหนฮะ ค่ะ
โอ้โห คือพยายามดูแล้วนะมันก็เห็นเป็นแสงไฟปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บจริงนั่นแหละ
มันก็แปลกดีนะวุบ เออแต่สักพักมันก็วุบหายไปเลย

เป็นภาพที่ถ่ายติดดวงไฟที่ชาวบ้านในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาเขาบันทึก
หลังจากพบเห็นแสงไฟแบบนี้มันลอยไปลอยมาในช่วงดึกหลายคืนติดต่อกันแล้ว

ชาวบ้านหลายคนก็เชื่อเฮ้ยแสงกระสือแน่ๆว่าอย่างนั้น ทีนี้ นางช่อทิพย์ชูเทียม
ชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลในเมืองอำเภอพิมายผู้ที่เจอแสงไฟปริศนาก็บอกว่า
ตัวเธอเจอแสงปริศนาแบบนี้หลายคืนติดต่อกันแล้ว

บอกว่าคืนวันก่อนที่ผ่านมาเธอกำลังนั่งดูทีวีดูไทยรัฐนิวโชว์กับครอบครัว
แล้วพอถึงสี่ทุ่มครึ่งโอ้ยแล้วไปเห็นแสงไฟปริศนาก็ไปดูสิอยากดูให้มันชัดว่าคืออะไร

เธอบอกว่าเนี่ยชัดเลยแลบลิ้นปิ้นตาอย่างนี้กระสือ

เออกลางคืนเป็นกระสือห้อยมาเป็นอย่างนี้มีทรงมีไส้เธอว่าอย่างนั้นนะ
แล้วเธอเชื่อว่านี่ใครจะบอกว่าเป็นดงเป็นโดรนที่ถ่ายภาพได้นะ
เธอบอกยังไงก็ไม่ใช่นี่แหละกระสือค่ะ
เห็นแบบเป็นสิบสิบคนอะตอนแรกนั่งกินเนื้อย่างอยู่เราลูกชายที่เดินเข้าบ้าน
แล้วทีนี้ลูกชายก็บอก แม่แสงอะไรหนูก็เลยพากันวิ่งมาดูประมาณเจ็ดแปดคน
มันก็เป็นแสงวูบแล้วก็มีสายหอยลงมา
พอหอยลงมาแล้วมันก็หายมาตกไปทางนี้ ต้นตาลต้นนั้นนะจ้ะ จ้ะ
พี่ครับ ตรงนี้มันมีตำนานเป็นป่าช้าเก่า
ใช่ค่ะตรงนี้มันเป็นป่าชาเก่า
แล้วก็ทำเป็นอะไรตรงนี้เป็นสระน้ำนะครับ
ใช่ค่ะเป็นสระน้ำเป็นของกรมศิลป์ค่ะ

แล้วเคยมีพวก ไก่แมวอะไรพวกนี้เราหายบ้างไหมครับ?
เคยมีแต่ไก่นะคะที่ตายกับแมว แล้วก็ข้างขกข้างขกมาตายหน้าห้องน้ำ
ค่ะ แสงใหญ่เลยเป็นแสงสีแดง วูบไปนะเห็นกันหมดเลยเนี่ย
เป็นสูงสูงเลยเนี่ยตรงตรง เนี่ยหลังหลังบ้านอันเนี้ยลูกยังนอนภาวะน่ะ
สองคน ลองเลยค่ะ
ร้องตอนกลางคืนก็ร้องตีสองลุกขึ้นมาร้องว่าแม่แม่หนูหนูฝันเห็นไฟสีแดงๆอีกแล้วว่ะ
คุณช่อทิพย์ระบอกเห็นกันหมดนี่

ชาวบ้านอีกคนบอกว่าตัวเองเนี่ยเจอแสงไฟประหลาดสีแดง

ลอยอยู่บนยอดตานสูงป่ะล่ะ
ก็เลยวิ่งตามเพื่อนบ้านมาดูค่ะ

จุดที่พบเนี่ยบอกว่าเคยเป็นป่าช้าเก่า

คนเห็นแสงไฟประหลาดแบบนี้บ่อยคุณคะ
แม้กระทั่งเด็กในชุมชนเขาก็เห็น

ส่วนนางสว่างสวงสมบัติอายุห้าสิบเก้าปีหนึ่งในชาวบ้าน

เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณเร่ร่อนทุกปี

แต่ปีนี้มันติดโควิดไง

ก็จะได้ไม่ต้องมารวมตัวกันอะเนาะ

มาขอบุญเหรอ

ประมาณหกโมงเกือบทุ่มมึงอะ
ค่ะค่ะ แต่นี่เป็นที่ อ่าสะบนเป็นที่โบราณ มันเคยแบบ พูดง่ายๆกับ
บางคนนี่ถ้าใครเข้าไปเยี่ยวหรืออะไรก็ช่างจะมีชัก มันจะมีคนเคยชัก
เพราะว่าเคยโดนผีเข้า เพราะตรงนี้จะเป็นที่แรงมาก แต่ก็นานๆจะได้เห็นทีนึง
พี่ก็คนคนเขาไม่เห็นอะสองปีที่ไม่ได้ทำเพราะช่วงโควิด
ก็เลยไม่ได้ทำก็เลยมีมาน่ะ มาให้เห็นให้เราเห็น
ปกติจะไม่เห็นง่ายง่าย เขาจะทำพิธีอะไรฮะสมัยก่อน เอ่อ
ไล่ผี ใช่ค่ะช่วงนี้ไม่ได้ทำ แต่ช่วงนี้เขาไม่ทำ
เขาจะทำทุกทุกประตูมีประตูหิน ประตูผีแล้วก็
ประตู อะไร ประตูชัย ตกกว่าเดิมประตูชัยเนี่ยมีสี
มีสี่ประตูที่ที่เขาจะทำ เขาจะทำพิธีไล่ผีมาทุกทุกประตูเลย
แต่ปีนี้ไม่ได้ทำ อืม อืมเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะ ค่ะ
เขาก็ยืนยันนะว่าเขาเห็นกันหลายคน เออ
ไม่ได้มีใครคนใดคนหนึ่งเห็นคนเดียว น่าสนใจ น่าสนใจน่าสนใจ อืม
อ่าเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวตามต่อ เราชอบเรื่องแบบเนี้ยเออ ชอบเราชอบด้วย
ที่อื่นไม่รู้ยังไงนะ แต่ที่นี่เราจริงจังฮะ แต่เราชอบ อะเดี๋ยวดูแล้วกัน
ตามต่อให้เอาส่วนเรื่องแปลกอีกเรื่องนะคะลูกชายคนหนึ่งบอก
หมอปลา ช่วยหน่อยสิแม่ผมไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์ที่จังหวัดอุดรธานี
ไปหลายวันเลยพอกลับบ้านมาลูกเตรียมใจไว้นะเตรียมงานให้แม่ด้วย
แม่จะละสังขารสามสิบตุลาคมนี้ว่างั้นลูกชายบอกโอ๊ยแม่อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวนะเตรียมโลงเอาไว้เลยเหรอ เอาไว้บรรจุร่างตัวเองค่ะ

กลัวว่าแม่จะถูกสำนักสงฆ์ล้างสมองว่าเป็นการบรรลุนิพาน
แต่ที่จริงแล้วอาจถูกวางยาให้ตายตามเวลาที่กำหนดเอาไว้
เรื่องนี้เออ เออน่าสงสัยเรื่องนี้นายสันติบับพาเอกนะคะ น่าสงสัยไง
อายุสามสิบสามปีลูกชายนี่แหละไปบอกหมอปลา
หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยผมหน่อยแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง
ช่วงต้นปีแม่ไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์ที่อุดร
บริจาคเงินให้สำนักสงฆ์แห่งนี้หลายครั้งและไปปฏิบัติธรรมนานบ่อยด้วย
กลับมาอยู่บ้านที่สมุทรสาครเนี่ยแหละระยะหลังอาการแม่หนักขึ้นนะ

ถึงขั้นมีร่างทรงพระอริยเจ้ากับพระลูกแก้วมาเข้าร่าง
หมายถึงว่าแม่บอกว่ามีอะไรมาเข้าร่างแม่
แล้วเวลาแม่พูดแม่พูดเป็นเสียงคนอื่นด้วยลูกบอก
นี่ครับเดือนตุลาคมครับเขาบอกว่าเป็นเดือนเกิดของแม่นะ
แม่บอกว่าวันที่สามสิบนี้จะทำพิธีละสังขาร
โดยมีพระจากสำนักสงฆ์ดังกล่าวมาทำพิธีให้ที่บ้าน
แล้วบอกอีกนะว่าห้ามคนนอกเข้ามาร่วมพิธีเด็ดขาด
โดยจะสวดมนต์จากนั้นแม่ก็จะละสังขารไปเอง
แล้วให้แม่น่ะนำโลงแก้วมาบรรจุร่างแม่เอาไว้
แล้วนำไปไว้ที่สำนักสงฆ์
ถ้าพูดแบบนี้เอาคนเป็นลูกถามหน่อยใครจะยอม

แล้วร่างของแม่จะกลายเป็นพระธาตุ
โอ้โหเนี่ยตัวลูกเริ่มคิดแล้วไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้ว
และไม่ได้มีแม่คนเดียวยังมีน้องสาววัยสิบเก้าปีอีกคนที่เชื่อ
แล้วบอกว่าจะทำพิธีละสังขารเหมือนกับแม่ในวันที่สิบแปดมีนาคมปีหน้า
ซึ่งตรงกับวันเกิด
เออเอาแม่ก็เชื่อน้องสาวก็เชื่อ
ทีนี้ที่เราพูดมาทั้งหมดเป็นคำพูดของลูกชาย

แม่ชื่อว่านางนัชพรค่ะอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
เจ้าตัวก็พร่ำสอนเรื่องธรรมะเนี่ยนะคะ
ในช่วงที่ทีมข่าวของเราเข้าไป
แล้วก็พูดถึงเรื่องการปฏิบัติเพื่อที่จะหลุดพ้น

เรื่องนิพพานเป็นยัง ไงครับ เรื่อง นิพพานเป็นยังไงทำไมละสังขาร
เนี่ยมันมันมันต้องทำยังไงครับเนี่ยกระบวนการของ
เขาครับ ถ้าพวกเจ้าอยากรู้พวกเจ้าก็ปฏิบัติให้ถึงสิ ต้องปฏิบัตินานนะครับท่านครับ ถ้าเจ้าไม่ได้ออกจากร่องมันแค่หนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งวัน เจ้าก็จะเห็นว่ามันสบาย
อ้าว ถามหน่อยคุยรู้เรื่องไหม
ใช่ไหมอ่าส่วนทางด้านหมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่า
สาเหตุที่ทำให้แม่ของนายสันติเป็นแบบนี้
อาจจะเป็นเพราะคำสั่งสอนของพระนอกรีด

เพราะในความเป็นจริงแล้วไม่มีมนุษย์คนไหนในโลก
ที่จะรู้วันละสังขารได้
และยังฝากไปถึงพระสงฆ์รูปนั้นด้วยนะครับ
จากประเด็นที่ผู้หญิงคนนี้เชื่อเรื่องการนิพพานเนี่ย
เรื่องนี้ ผมมองดูว่า ไม่ต้องไปโทษใครเลย
ต้องโทษไอ้พวกพระนอกรีดทั้งหลายนี่แหละ
ที่พยายามปลุกปั้นคำสั่งสอน
อ้างว่าผู้หญิงคนนี้มีองค์ถึงสององค์
และตัวของพระเองก็อ้างตนว่าเป็นพระศาสดา
เรื่องนี้บอกแล้วว่ามันเกิดจากไอ้พวก เอาผ้าเหลืองมาหากิน
พวกนี้เขาเรียกว่าไอ้พวกมารศาสนาเอาผ้าเหลืองมาห่มหากินเนี่ย
ถามว่ารู้หรือยังล่ะว่าตอนนี้มันเป็นข่าว
รู้ชะตากรรมตัวเองยังว่าต่อจากนี้ไป
อาจจะต้องถูกแจ้งความดำเนินคดี รู้หรือยังครับท่าน พระศาสดา
อ้าว หมอปลาบุกไปเลยครับ
บุกไปที่บ้านพร้อมกับลูกชายเลยนะเพื่อไปพูดคุยกับนางนัชพร
จะพาไปรักษาตัวที่บ้านหมอปลานั่นแหละเพื่อความปลอดภัยไง
เพราะเกรงว่าโอ้เดี๋ยวเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นมาเนี่ยมัน
เจ้าของพื้นที่ไงรวมไปถึงกรรมการหมู่บ้านก็มาด้วยนะครับ
แต่พอหมอปลาไปถึงบ้านปุ๊บนางนัชพรตะโกนด่านายสันติลูกชายปั๊บเลยว่า
ไม่เคยมาดูแลไม่เคยมาหา แล้วยืนยันว่าจะไม่ไปไหน เอ๊ะ
ไม่ไปไหนจะไม่ไปไหนไม่ยอมไปไหน
สุดท้ายที่ไปกันทั้งหมดก็ต้องช่วยกันนะค่อยเกลี้ยกล่อม
ยอมค่ะทีนี้ยอมไปอยู่บ้านหมอปลาที่เพชรชบุรี
แต่บอกว่าไปอยู่ชั่วคราวนะหมอปลาก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปพูดคุยในรายละเอียด
ถึงความเชื่อเรื่องละสังขารเดี๋ยวหมอปลาจัดให้อีกที

ขอคุยรายละเอียดกับเขานะเดี๋ยวไปเจอกันที่ที่เพชรบุรีก่อนโอเค 아.
มันยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องคุยกันว่างั้นเถอะ
ใช่เดี๋ยวหมอปลาอธิบายให้ฟังหมดแล้วค่ะไปอยู่กับหมอปลาแป๊บเดียวนะคะ

คุณผู้ชมใครจะไปเชื่อนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านดี

ขวดตีหัวซะอย่างนั้นมายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมดูคลิปค่ะ พี่พอแล้ว เยอะแล้วมึงท้าทายมึงเมาแล้วไม่อยู่เฉย อะไร
ใจเย็นๆ พี่ช่วยด้วยช่วยด้วย ใจเย็นพี่ โอ้ยเป็นรถมาดิ ตัวพอ พี่แจมพอแล้ว ตัวพอ พอ พอแล้ว พอ ไปทะเลาะกันมาที่ไหน

เนี่ยภาพเห็นตอนที่เขาตีกันเละเทะไปแล้วแหละ
แล้วที่เห็นดำนิดน่ะคือเราขออนุญาตย้อมสีนะจริงเป็นสีเลือดเนาะคุณผู้ชม
คือเหตุน่าจะเกิดจากความเมาคือพอเล่าเข้าปากอาจจะมีการไปท้าตีท้าต่อยกับเด็กในสังกัดของผู้ชายที่ขี่รถจักรยาน
นะบอกไว้แบบนี้แล้วอาจจะเป็นเรื่องที่
ว่าเข้าใจผิดแล้วอาจจะตีผิดคนก็ได้
เออเอาแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผู้หญิงที่เข้าไปช่วยเนี่ยในคลิปเนี่ยเธอเข้ามาตอบคอมเมนต์นะคือคลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียล

บอกว่ากาแฟนั่งกินเหล้าเฉยไม่ใช่ตัวต้นเหตุ
แล้วทำไมถึงเอาขวดมาฟาดหัวล่ะเนี่ย
แล้วเธอยังบอกอีกนะครับว่าตอนแฟนนั่งหันหลัง
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอยู่ก็โดนขวดตีเขาที่หัว
แถมเตะเสยหน้า
ส่วนตัวเธอเองพยายามเข้าไปห้าม
โดนต่อยเข้าที่หน้าด้วย

รอตำรวจตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งสี่คนมาสอบปากคำ
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สิบหก
หลังมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
ดูดูเลือดเลือดเลือดไหลลงมาเต็มท้องไปหมดเลย
เอาไปเคลียร์กันนะเกิดจากอะไรเนี่ย คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปไปดูคลิปนี้กันหน่อยดีกว่าครับ
โอ้นี่ขับรถไปนะ มืดด้วยนะแล้วคุณดูนะ
กลมแดงไว้แล้ว ถามใจตัวเองว่าคุณจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่
สรุปเห็นอะไรช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดๆใน คู่ กัดสะบัดข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว
เอาละครับคุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันได้นะ
แต่ละข่าวร่วมกันคอมเมนต์หน่อยเนาะ
โดยเฉพาะข่าวหลังเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมตอบมาเหลือเกิน

เรื่องของความเชื่อแต่ละคนก็เชื่อที่แตกต่างกันออกไป
อย่างคนนี้นะครับมีสาวคนหนึ่งเธอบอกว่า
ฝันเห็นไอ้จุกกุมารที่เลี้ยงไว้บอกว่าหิวขนมอยากได้ของเล่น
ขาวเขาก็ซื้อให้นะจัดให้เต็มที่
แล้วมันมีเรื่องที่แบบว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เพราะว่าอะไรของเล่นที่เธอซื้อให้มันเหมือนกับว่าเล่นเองได้อะครับ
เนี่ยของเล่นที่ผมบอกก็คือเจ้าหุ่นตัวนี้
มันไฟแป๊บแล้วก็มีเสียงอ้อแออ้อแออ้อแออย่างเงี้ย ทั้งวันไม่หยุด
เดี๋ยวเปิดเหรอ
ก็ไม่ได้เปิดไงแต่ก็วางเอาไว้บูชาให้กับไอ้จุกกุมารที่เธอน่ะเลี้ยงไว้
เธอนะครับคนที่เลี้ยงกุมารเธอมีความเชื่อว่าอ้าวไอ้จุกมันคงมาเล่นนะเนาะ ออกมาเล่นแน่เลย
แต่ตัวเราเราไม่ได้มีความเชื่อเรื่องพวกนี้
เราก็ต้องสงสัยสิว่าเอาแล้วมันติดได้ยังไง
นั่นสิมันเกิดไฟฟ้าช็อตอะไรในตัวมาหรือเปล่า

เล่าว่าไอ้จุกกุมารที่เลี้ยงไว้มาเข้าฝันเธอ
ฟังดีดีนะ หลังจากนี้มาเข้า ฟังอยู่
ฝันเธอตอนตีห้าสามสิบสองนาที ของ ของวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ไอ้จุกมาเข้าฝันแม่หิวนม โอ้โห เวลาเป๊ะเลยเนาะ ครับ
เธอก็เลยเอาขนมเอาน้ำแดงเอายาคูแล้วแถมด้วยหุ่นยนต์อุลตราแมนมาถวายเลย
อ้าวปรากฏก็อย่างที่เห็นแล้วครับขนมขนมอะไรก็วางอย่างนั้นน่ะเนาะปกติปกติ
มันมีบางสิ่งที่เราควรสังเกตคืออะไร ลอตเตอรี่นั่นไง คืออะไรคะ โอ้มันจางอะ
ไม่จางหรอกเพียงแต่ว่ามันอยู่ไกล แต่อย่างนี้
ลอตเตอรี่ที่วางไว้เป็นของงวดที่จะถึงนะ อุ้ยเหรอ
วางเอาไว้ด้วยเธอบอกว่าบูชาไว้เลยบอกว่า
งวดนี้ กุมารที่เลี้ยงไว้ช่วยมาให้โชคกับงวดนี้ใบนี้ที
บอกไปแล้วกันนะที่เขาวางเอาไว้
ลอตเตอรี่เนี่ยของเขาที่วางไว้คือ
ตัวเลขตามนี้ไม่ได้บอกว่ามันจะออกนะเพียงแต่ว่าเป็นลอตเตอรี่ที่เจ้าของคลิปเขาซื้อ
แล้วเขาวางเอาไว้บูชาให้ตัวกุมารมาโดนบันดาลให้โชคที
เนี่ยชาวเน็ตเขาก็เลยเนี่ยพอคุณพูดอย่างนี้เขายิ่งจับจ้องใหญ่เลย
เพราะตอนนี้เขาก็จับจ้องอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ไอ้จุกเนี่ย
เข้าฝันตีห้าสามสิบสองนาทีและจุดที่เกี่ยวกับลอตเตอรี่ที่เอามาวางไว้เนี่ยแหละค่ะ
อ่า บอกแบบนี้นะเจตนาเราเล่าให้ฟังเฉยไม่ได้ให้งมไง
แต่ประการใดทั้งนั้น ไม่มี ไม่เลยไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยไม่มี ไม่มี
ไม่มีแบบนั้นเอ้าหลอนแล้วหลอนกันต่อจากเรื่องของไอ้จุกนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ขับรถช่วงกลางค่ำกลางคืนเนี่ย
ขับไปตอนดึกเนี่ยแล้วมองดูด้านขวาในคลิปนี้
บอกว่าช่วยกันดูหน่อยเป็นอะไร
มายืนโบกมือแบบนี้ค่ะ อุ้ยอะไรนะอะไรนะอะไรมาเมื่อกี้ให้ดูอีกทีละกันวนดูอีกทีแต่ขอ
ดูให้ทันแล้วกันนะคะเหมือนไหมเหมือนคนมายืนโบกมือไหม แล้วพอเข้าไปใกล้ฟุ๊บ ดูดิ
ไปเลย น่ากลัวเอาดูคลิปนี้แล้วเนี่ยคือมันเป็นคลิปจากเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนั่นแหละแล้วพอเขามาโพสต์เอาไว้เขามีข้อความระบุด้วยนะคุณสุภัสราว่านี่คือภาพในคืนวันออกพรรษา ดูดีๆครับเจอดีเข้าแล้ว ในคลิปเจออะไรแล้วแต่ละกันแต่คนที่เขาเอามาโพ

ความเชื่ออยู่แล้วว่าสิ่งที่เห็นมันน่าจะเป็นผีหรือวิญญาณเร่ร่อน
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนแถวนี้
เออเอาก็เชื่อกันไปนะคะแล้วชาวเน็ตเขาก็แบ่งเป็นสองฝั่ง
ฝั่งที่เชื่อเรื่องผีบอกว่าเจ้าของรถไปทำบุญหน่อยสิ
ทำบุญสะดอกเคราะห์หน่อยนะ สะดอกเคราะห์
ส่วนคนที่ไม่เชื่อบอกว่าเป็นการหักเหของแสงหรือเปล่า
ก็มีความเป็นไปได้นะ เป็นไปได้หมดนะคะ
รีบเข้าช่วงกันเลยติดตามเลยนะครับในสบัด

อ่าคุณสุภัสราเด็กคุณชอบเต้นนะ
ชอบค่ะ ยิ่งคุณเป็นสาวสวยจากแดนอีสาน
หมายถึงรูปร่างแต่หมายถึงว่าการเสริง

งั้นไปดูลีลาคนนี้เขาเสิร์งได้สุดยอดขนาดไหนครับ
ป๊าดอีหล่าลีลาจะคึกคักแท้
ใหญ่มากนี่อยู่หน้าลำโพงได้เลย

อย่ามาแย่งทีอายเด้อ คุณ
คุณคุณพูดอะไร ค่อยพูดได้ไหม
น้องลำน่ารักจังเลยโตขึ้นเนี่ยสนุกที่หน้า
เดี๋ยวฉันนึกดิฉันนึกภาษากลางไม่ออกเลย
ฉันขอโทษ
แต่สนุกคึกคักแบบภาษาอีสานเขาว่ายังไง
มวลคักเนอะจะเป็นมวลคักเนอะ
ม่วนคักม่วนหลาย อย่างนั้นนั่นเองเนี่ยครับลีลาของน้องคนนี้ช่างน่ารักจ เออม่วนคักม่วนหลาย

สุภาษาราเด็กคุณเป็นงี้ไหม เป็นค่ะเป็นเป็นเป็น
ยอมรับเลยเนอะ เป็น ยอมรับ
เอ้าพาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของน้องคนนี้กันต่อเลยนะ
เขาบอกว่ากลัวจังเลยแต่เขายังพูดไม่ได้นะเขายังเป็นทารกอยู่นะ
แต่ท่าทางของเขาแม่จ๋าอย่าตัดเล็บหนูหนูกลัวจังเลย

ริงนะ ผมจะบอกให้นะเอาผมยอมรับ ผมเป็นคนหนึ่งที่แบบเออก็ก็ผายลมอะอยู่คนเดียวอะ แล้วมันปล่อยออกมาดังด้วยนะถ้า
เป็นผมอะแล้วมันรู้สึกไงรู้ไหม มันโล่ง ใช่ไหมล่ะแล้วก็ feel feel มันดีไงปรึ๊ดเอ้ย ใช่ไหมล่ะนี่เห็นไหมดูดิยิ้มยิ้ม รู้สึกยังไงคะ อ๋อมันโล่งสิ น้องเขาอาจจะโล่งแล้วก็เลยอารมณ์

ไม่ได้ผมอยู่ตรงนี้

เอาเรื่องต่อไปเขาบอกว่าเป็นความเห็นที่ตรงกัน
ของสามีภรรยาแต่ก่อนตรงกันยังไง
เดี๋ยวนี้ยังตรงกันอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คนเป็นแฟนกันเป็นผัวเป็นเมียกัน

ลองดูซิว่าการเวลาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับ

นั่งเหม่อคิดอะไรอยู่เหรอ

แหมพี่ก็ เผลอน่ะ
เฮ้ย เห็นเหม่อจังเลยเนี่ยเหม่ออะไรนักหนาคิดอะไรอยู่
ก็คิดอย่างที่มึงคิดนั่นแหละ อ๋อ นี่คิดจะฆ่าเหรอเนี่ยนี่คิดจะฆ่าเหรอเนี่ย เอ้ย